ใครที่ขอบตาดำคล้ำ
เพราะว่าตามสืบข่าวดาราสาวสามสิบบวกใครท้องกันแน่นะ
ล่าสุดได้รับการเฉลยจากเจ้าตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราก็เลยเอามานำเสนอข่าวได้
ยังใหญ่จริงคนที่กอดก็คือแฟนเขา
นี้ไปนะคะก็มีเพื่อนในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์

เรามีหลานคนบันเทิงอีกแล้วนะคะ
ก็มีโมเมนต์หวานเกี่ยวกับเรื่องเบบีค่ะ
ที่ทั้งคู่เลือกใช้คำว่าความลับของเรานั่นเองนะคะ

คุณก็ต้องบอกพวกมันว่าความลับของเรานั่นค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คนที่ใช่แล้วอะจริง

ซาร่าด้วยนะคะ อีกคนนึงที่เป็นข่าว
คึกโครมหลายคนก็เอ๊ะพี่

หรือว่าพี่บุ๋มจะแจ้งข่าวจะแถลงข่าว
แต่ว่าเราก็ได้สอบถามนะคะ
พี่บุ๋มเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพี่แจ๊กกะรีนแหละก็ไลน์ถาม
แม่บุ๋มบอกว่านะคะแม่บุ๋มจะแถลงข่าววันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน

แต่ว่าคลิปล่าสุดที่เห็นหน้าจอนี่คือเพิ่งโพสต์เมื่อสักครู่เลย

ไม่ได้บอกว่าตัวเองตั้งท้องนะแต่เขาถามว่านี่เหรอคนตั้งท้องอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
หุ่นแม่บุ๋มนะก็คือแบบว่าเอ๊ะมันใช่คนตั้งท้องหรือเปล่า
ว่านะคะวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนวันพุธนี้นะคะ เดี๋ยวแม่บุ๋มของเราจะแถลงข่าวแน่นอนนะคะ
จะเป็นยังไงก็ขอแสงความดีล่วงหน้าไว้ก่อนเลยค่ะ
ใช่คือเอาจริงนะข่าวนี้มันเป็นข่าวที่น่ายินดี

ค่ะก็เดี๋ยวรอฟังจากปากคุณบุ๋มก็แล้วกันเนาะ